คุณผู้ชมครับการเปิดโรงพยาบาลสนามเนี่ย

ใช่แต่ภาพของการเปิดไว้สนาม

นั่นแหละเลยเป็นดราม่าการเปิดโรงพยาบาลสนามของอำเภอหนองบัวแดงเนี่ย

นี่นี่นะฮะร่องรอยยังเหลืออยู่นะครับ
คือเขาบอกว่ามันจำเป็นไหมต้องตัดลิฟตบิ้นเปิดงาน
โพสต์ภาพความอลังการของพิธีเปิดโรงพยาบาลสนามอำเภอหนองบัวแดง
ที่ใช้หอประชุมที่ว่าการอำเภอมาเป็นหอผู้ป่วยแบบนี้นะฮะ
วางเตียงรับผู้ป่วยโควิดได้ ห้าสิบถึงร้อย เตียง
โดยมีนายอำเภอหนองบัวแดงนะครับมาเป็นประธานในพิธี
แล้วก็มีผู้ร่วมงานเป็นนักการเมือง
ภาพมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับพอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ
ทัวร์ลงฮะชาวเน็ตพากันถามว่านี่เป็นเรื่องจำเป็นจริงหรือ
เพราะสถานการณ์โควิดในประเทศตอนนี้มีคนป่วยและคนเสียชีวิตจำนวนมาก
ทำไมไม่รีบเปิดรับคนป่วยยังมีอารมณ์มาจัดพิธีตัดริบบิ้นกันอีกหรือ
นะฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูโรงพยาบาลสนามหนองบัวแดงครับ
พบว่าชาวบ้านส่วนหนึ่งนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ที่ร่วมกันตั้งโรงพยาบาลสนามไปเห็นแล้วคนที่นั่นบอก
น้อยใจจริงทำไมเกิดดราม่านักเรียนคีย์บอร์ด
เลงคีย์บอร์ดเออนักเลงคีย์บอร์ดทำไมเนี่ย
มาต่อว่าเสียหายแบบนี้จนทำให้นายสาคอนเถินมงคล
ท่านในอำเภอหนองบัวแดงประธานในพิธีวันนั้นน่ะ
ต้องมาเล่าบอกว่าชาวบ้านร่วมกับเจ้าหน้าที่นะ
ตั้งโรงพยาบาลสนามไม่ได้ใช้งบของทางราชการ
แม้แต่บาทเดียวพิธีการต่างที่จัดขึ้น
มันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวบ้านและคนทำงาน

จึงอยากจะขอความเป็นธรรมด้วยนะฮะ
แม้ว่าในอำเภอท่านจะออกมาชี้แจงแล้วเนี่ย
ยังมีชาวเน็ตอีกราย

เป็นชาวเน็ตกิติมศักดิ์
ใครอะพระมหาภัยวันกิติมศักดิ์พอไหม

ออกมาโพสต์บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีตรงไหน
อาตมาว่ามันไม่คือนะ

คนจะเป็นจะตายยังมีอารมณ์มายืนตบมือตัดลิฟตบิ้นกันอยู่

คุณมองเห็นความรู้สึกของคนที่เขาติดเชื้อหรือเปล่า

นี่มันมองต่างกันมุมมากเลยนะ
คั่วเลย นอกจากทำงานตั้งใจทำงานแล้วตอนนี้
เราต้องบริหารอารมณ์ของคนในสังคมด้วย
นะครับว่าเขาอยู่ในอารมณ์ไหนนะครับ
ออกมาแล้วบางทีคิดว่าจะได้ดอกไม้

แต่ที่ท่านตั้งใจทำกันนี่ผมชื่นชมนะ

แล้วมีคนเสนอบอกว่า
มีท่านผอท่านหนึ่งจะเป็นผอโรงพยาบาลหรือโรงเรียนอะไรไหม
โรงเรียนราชศรีมา อะไรอะไรนั่นแหละนะแล้วบอกว่า

ทำไมถ้าไม่มีพิธีต้อนรับมันเข้าจังหวัดไม่ได้เหรอ?

ต้องบริหารอารมณ์คนในภาวะโควิดสิบเก้าด้วย

สมมุติถ้าเปิดอย่าไป grand opening แล้วถ้าปิดล่ะ สมมุติถ้าเอาละเรารักษา อ่า
พื้นที่นี้ดีหมดแล้ว ก็มีตลอดไง ก็เคยมีไง เคยมีไงปิดโรงพยาบาลสนามเพราะทุกคนมี
ความสุข สุขภาพแข็งแรงกลับบ้าน โอเค คนไม่ป่วยแล้ว
อย่างนี้ได้ถูกไหม นี่แหละ เพราะฉะนั้นวัคซีนทางกายยังไม่มา

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเภทจัดงานแบบนี้
บางทีเนี่ยผมเชื่อนะผมเคยผมเคยเจอกับตัว
คือประธานเนี่ยไม่ได้อยากหรอกขุนพลอยพยักษ์ท่าน
เอาหน่อย ดังหน่อยดังหน่อย